หลอกให้คนบริจาคบอกว่าจะเอาเงินไปทำบุญ
แต่ไม่รู้มิจฉาชีพเหล่านี้ที่มาหลอก
จะเอาเงินไปทำอะไรเอาไปทำบาปหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ทีนี้ครับชาวบ้านเขาจับโป๊ะได้
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่กลุ่มมิจฉาชีพนี้มาหลอกชาวบ้านหน่อยครับ
อ่านี่ฮะมาแล้วนะครับนี่มิจฉาชีพเนี่ย

ทองขาวทำบุญอย่างนี้เหรอ นะครับ

เป็นชายถือซองสีขาวและอ้างว่าจะรับเงินบริจาคไปทำบุญ
เรียรายกับชาวบ้านแล้วก็ตามร้านค้าต่างนะครับ
ซึ่งแหม่ชาวบ้านพ่อค้าแม่ขาย

เวลาที่ใครมายื่นซองเรียรัยอย่างนี้
ก็ทำบุญกันไปคนละสิบยี่สิบร้อยหนึ่งบ้างอะไรอย่างนี้
กี่บาทก็ถือว่าเป็นเงินบุญฉันตั้งใจจะทำบุญกันนะครับ
แต่ทีนี้มารู้ทีหลังจับโป๊ะได้ทีหลังว่า

จุดเกิดเหตุที่มีมิจฉาชีพมาเรียบรายเงิน
อยู่บริเวณหน้าโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
โดยแม่ค้าร้านกาแฟท่านหนึ่งก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่ามีกลุ่มชาย สามถึงสี่ คน
น่าจะมีอายุประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี
มีคนหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืด
และอีกคนนึงใส่กางเกงขายาวเสื้อเชิดสีแดงสวมหมวกสีดำ
ขับรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนรถ

และทีนี้ก็เดินข้ามถนนมาที่ร้านค้าของเธอนะครับ
ซองขาวทำบุญเรียรายเงินโดยอ้างว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญทอดผ้าป่า
สร้างพระปางนาคปรกเก้าเซียนของสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ก็สนใจไหมสนใจร่วมทำบุญกันหน่อยนะครับ
ตัวเธอเองก็ทำบุญไปไม่มากนักก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับ
จากนั้นนะเธอก็ได้ซองมาแบบนี้ใช่ไหม

อยู่นานหลังจากที่ทำบุญไปแล้วนะครับ
ปรากฏว่ามันมีข่าวแก๊งมิจฉาชีพใช้ชื่อสำนักสงฆ์แห่งนี้
แอบอ้างออกเรียรายเงินชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับ
คือเพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่เราจะทำบุญเราต้องไปเสิร์ชข้อมูลเหรอคะ?

บอกพี่คนนั้นก่อนคนที่มาเรียรายบอก
ว่าสำนักสงฆ์เขาเรียรายตอนนี้เขาจะจัดสร้างอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าเนี่ยกรณีของการถูกแอบอ้างออกเรียรายเงินเนี่ย
ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามกับทางสำนักสงฆ์โดยตรงเลย
ได้รับคำตอบจากคนของสำนักสงฆ
บอกว่าตอนนี้ทางสำนักสงฆ์ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาค
ร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างอะไรเลยนะครับ
ทีนี้เธอบอกโอ้โดนหลอกซะแล้ว
เธอก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหากลุ่มชายดังกล่าว

ก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ล่าสุดนะฮะทราบว่าแก๊งมิจฉาชีพที่มากัน สามถึงสี่ คน
ได้ขับรถมุ่งหน้าไปอำเภอบ่อไร่
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
อย่าเห็นว่าเป็นเงินเล็กเงินน้อยนะคุณนะ

คนร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคน
ล้านคนมันก็ได้ไปเท่าไหร่แล้วจากเงินบุญของเรามันเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่าข่าวนี้สอนให้รู้ว่านอกจากมีเงินทำบุญแล้วจะต้องมีเน็ตด้วย